คุณผู้ชมครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ส่งไปประจำตามจุดต่าง
เรื่องของการตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราส่งไปประจำสามจุดหลักตอนนี้ในพื้นที่ของรุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ
ทั้งที่บริเวณเขื่อนเจ้าพระยานั้นเราส่งคุณพยุงศักดิ์การสมเกตไปประจำอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วรวมทั้งที่จังหวัดสระบุรีครับ
คุณสรอัตมรวิรังศรีอำรุณก็ไปประจำตรวจสอบน้ำที่เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นะครับ
อีกจุดหนึ่งก็เป็นทางด้านของจังหวัดอ่างทองน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ
ทางด้านของคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองก็เตรียมพร้อมรายงานจากอำเภอป่าโมก
จังหวัดอ่างทอง ทุกจุดตอนนี้พร้อมแล้ว เรามาเริ่มดูกันก่อนที่จังหวัดชัยนาทนะครับ
ล่าสุดทางด้านของสำนักงานชนรับประทานที่สิบสองมีการออกมาแจ้งเตือนประชาชนว่าตอนนี้
เขื่อนเจ้าพญาต้องมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ
เพราะว่าเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำเหนือที่จะไหลลงมาสมทบเพิ่มเติม
วันที่ หก ตุลาคมนี้ครับ หก ตุลาคมนี้ครับ
ไปดูเรื่องของการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพญากันกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับ
ครับผมข้างหลังผมนะครับก็คือเขื่อนเจ้าพญานะครับ
วันนี้ทางเขื่อนเองก็มีการปรับระดับน้ำเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
เป็นหนึ่งพันเก้าร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะครับตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากมีปริมาณน้ำเหนือไหลผ่านลงมาเพิ่มขึ้นครับ
การระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่ระบายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำเหนือหลังที่ประชุมคณะกรรมการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำนะครับ
คาดการณ์แล้วว่าจะมีปริมาณน้ำที่เกิดจากปริมาณน้ำฝนไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันที่ หก ตุลาคมนี้
หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงบำรุงระบบเขื่อนเจ้าพระยานะครับยืนยันด้วยว่าสำนักงานชลประทานที่สิบสองนะครับ
ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนท้ายเขื่อนเจ้าพญาแล้วโดยเฉพาะที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาทันที
หลังกรมชลประธานออกหนังสือแจ้งเตือนการระบายน้ำเพิ่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ
สถานการณ์ตรงนี้นะครับ เราได้มีการเตรียมการไว้แล้วนะครับ
ที่ที่ว่าจะแจ้งเตือนสถานการณ์ของของแม่น้ำเจ้าพระยาปริมาณน้ำผ่านเขื่อนเนี่ย
เรามีตั้งคณะทำงานอยู่แล้วครับพอทีปริมาณน้ำที่มันจะถึงขนาดถึงสองพันเนี่ย
เรามีเตรียมข่าวล่วงหน้าไปแล้ว เพื่อเพื่อเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ
แล้วก็แล้วก็แจ้งเตือนนะครับตรงนี้ เรามีคณะทำงานอยู่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับอาคารอาคาร control ที่เราดูแลอยู่เนี่ยนะครับ
พร้อมที่จะให้ข้อมูลตลอดครับในเมื่อประชาชนสอบถามมาหรือว่าสงสัยหรือว่า
ต้องการข้อมูลที่ชัดเจนครับเรามีการมีการแจ้งเตือนอยู่แล้ว
มีการข้อมูลบอกอยู่แล้วตรงนี้ครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำนะครับที่เขื่อนเจ้าพญาเช้าวันนี้นะครับ
ระดับน้ำอยู่ที่อ่าขอไปครับระดับน้ำเหนืออยู่ที่สิบหกเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่สิบหกเมตร
หกสิบสี่ เซนติเมตรครับจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ส่วนท้ายเขื่อนนะครับอยู่ที่สิบสี่เมตรหกสิบเซนติเมตรครับ
และมีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อน หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ การระบายน้ำวันนี้นะครับ

จะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพญาในตำบลโพนางดำตกนะครับ
จังหวัดชายนาฏวัดเสือข้ามและวัดสิงห์อำเภออินบุรีอำเภอเมือง
อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับได้รับผลกระทบครับ
เพราะมีระดับน้ำสูงขึ้นตามไปด้วยครับ และหากปริมาณน้ำเหนือที่เพิ่มขึ้นมากกว่าการคาดการณ์ไว้นะครับ
ทางเขื่อนเองก็จะมีการ แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่อีกครั้งครับซึ่งทาง กรมชลประทานก็จะเร่งบริหารจัดการน้ำให้เร็วที่สุดครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเขื่อนเจ้าพระยาครับจังหวัดชัยนาทครับ